รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
คุณพระดำเชื่อเรื่องราวของการ
ลองของไหมอย่างคุณเนี่ยคุณคิดว่าตัวคุณหนังเหนียวไหม
ไม่กล้า ไม่กล้าคิดกลัวมันพลาดขึ้นมาแล้วตายอะ
เคยมีคนมาฟันคุณมาแทงมาอะไรยังไงไหม
เคยเวลาไปลงของกับประสบการณ์ส่วนตัว
พ่อเคยให้หลวงปู่หงมาที่บ้าน แล้วก็ หลวงปู่หงลงของ
แล้วไปหาหมอ เข็มฉีดยา แทงเท่าไหร่ก็แทงไม่เข้า เข็มฉีดยา
แทงตรงไหน แทงตรงนี้แต่เหตุการณ์มันนานมาก
ก็เลยไม่รู้ว่าเข็มเข็มทื่อหรือ พุทธคุณ
ไม่อยากจะคิดไปเอง ไม่อยากจะคิดไปเอง
เพราะว่าก็ยังไม่เคยลองด้วยปืนหรือมีด

แต่คนคนนี้วันนี้เนี่ยนะครับที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการนะครับ
เป็นถึงตำรวจครั้งหนึ่งมีชื่อเสียงว่าดาบสุธี
เป็นคนชอบลองของมากคุณผู้ชมครับ
มีพระที่ไหนก็จะต้องไปยิงพระเพื่อให้พระนั้นนะฮะ
พิสูจน์ตัวเองว่า สามารถจะ คุ้มครองตัวเขาได้ไหม เหนียวไหม

ลองจนเกิดอาเภษกับชีวิตตัวเองนะฮะ
ชีวิตตัวเองเรียกได้ว่าลูกตายเมียทิ้ง

ขอต้อนรับคุณสุธีเสรีเผ่าวงฮะ
ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ

ผมขออนุญาตเรียกว่าหมวดแล้วกัน ครับ

ผู้ชื่นชอบในการลองของ

เหรอ เชิญฮะ อ่า จะให้ผมเรียกเป็นดาบหรือเป็นหมวดดีฮะ

ชินกับคำนี้แต่ตอนนี้เป็นหมวดแล้วถูกไหมฮะ ใช่

อยู่ในลักษณะสอนนักเรียน เวลา นี้เพราะว่าผ่านงานสืบสวนสอน นักเรียน
ครับ แล้วก็ผ่านงานที่ต้องบู๊

เป็นคนเชื่อเรื่องราวของของขลัง

มีความคงกระพันมีความเหนียวถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันปลูกฝังมาผมตั้งแต่เด็ก เราขอเริ่มย้อนกลับไปตอนเด็กๆก่อนเลยแล้วกัน คุณนี่ถึงกับอึ้งเลย เพราะว่าเห็นวัยรุ่นเนี่ย เขาใช้ ครับ
แทงกันแต่แทงยังไงก็แทงไม่เข้า

ทีนี้เขาก็ต่อยกัน

ก็พอดีเห็นพอดีแทงเอาลุกมาอีกแล้วแทงอีกลุกอีก
ไม่ เข้า มันอะไร วะไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้านี่เห็นกับตาในชีวิต
แล้วมันก็เกิดความปลูกฝังเรามาตลอดเวลาว่าเรื่องนี้มันมีจริง
เราก็อยากจะรู้อยากจะอะไรอยู่ตลอดเวลาในความคุ้มคิด
ก็เพราะเอิญในตอนเด็กเนี่ยคุณพ่อเนี่ย ไปผ่าฝี
ฝีเขาเรียกว่าฝีบ้านนอกมันปูดขึ้นมามันไม่มีหัว
มันเป็นฝีดอกบัว แม่ก็พาไปหาหมอเพราะว่ามันปวดมาก
ต้องไปผ่าแล้วต้องเอาหนองออก ทีนี้หมอก็ผ่าอยู่อย่างนั้นอะ
ผ่าไม่เข้า เพราะพ่อคุณเองก็ มันเล่นของเหมือนกันไม่เข้าคือคือคือไม่ได้เล่นของ
เขาเป็นคนจีนเป็นครู ที เนี้ย ทีเนี้ยคือคนจีนเนี่ยเออแล้วทำไม ผ่าไม่ เข้าอะ
ก็คือเขาใช้พระไม่เป็นหรอกเขาก็คือห่อหนังสือพิมพ์ใส่ในกระเป๋า
ห่อพระใส่หนังสือพิมพ์เนี่ย จะเล็ก เออเอาพระใส่ หนังสือพิมพ์
คือพ่อจะทนไม่ไหวแล้วมันปวดจัด
คือฝีก็แย่อยู่แล้วเอามีดไปกดเข้าไปอีกอะ
ก็ไม่ยังไงก็ไม่แตกไม่เข้าเนื้อ ไม่แตก
ไม่แตกแม่ก็ดูเปลี่ยนมีดนึกว่ามีดมัน

ทีนี้คนเป็นพ่อคือหมอที่นี่ว่าลูกเป็นคลินิก

ทีนี้ลูกมาผ่าอีกมันก็ไม่เข้าอีก
ทีนี้ลูกเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมีความเชื่ออะไรบางอย่าง
เขาบอกว่าลุงลุงลุง ในตัวมีพระไหม

ไม่มีหรอกยังไงก็ไม่มีไม่มีตอบไม่มี
จนแม่บอกว่า พ่อมึงอยู่ในกระเป๋ามีอะไรเปล่า
ล้วงออกมาก็เป็นพระองค์หนึ่ง

พระองค์หนึ่งพอเอาพระออกปุ๊บเนี่ย

มันก็เกิดความรู้สึกไอ้นี่คือพ่อเรานะแม่เรานะ
คุ้มคิดมาตั้งแต่ปสองปสามแล้วสนใจมาเลย ครับ
สนใจสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอด
ก็มีน้าอีกคนนึง เขาว่าว่านดีกินแล้วฟันแทงไม่เข้า
เอามานี่ ผมเนี่ยอยู่ประมาณสักปห้าได้
น้าเขากินว่าน ผมก็ท้าให้เขากินครับเขาเขาเป็นน้องแม่ไง ครับ
กินว่านดิ เดี๋ยวเอาตะปู จะตอกตะปูเดี๋ยวนี้แน่จริงหรือเปล่า
น้าก็เลยกิน กินว่านนะ มันเป็นหัวคล้ายๆขาเนี่ย ในใน
ในตอนนั้นที่ดูอะ แล้วพอกินว่านเสร็จปุ๊บเนี่ย
เขาบอกให้คนลุกก่อน สักแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
มึงเอาได้แล้วก็บอกมึงเอาได้แล้วก็ดึงเลย ดึงเนื้อเลย
ดึงเนื้อกันนี่ วางโต๊ะเลยเนี่ยวางโต๊ะดึงวางโต๊ะเนี่ย ตึง วางโต๊ะ แล้วยังไง
ถ้าเป็นเนื้อคนเนี่ยต่อไปเนี่ยนะฮะตะปูลงไปถึงโต๊ะเนี่ย

ไอ้ปลายตะปูเนี่ยมันดึงเนื้อฝังลงไปในโต๊ะด้วย

พอดึงตะปูออกปุ๊บเนื้อไม่ระคาย

แน่กับตัวทีนี้มันก็เราทำให้เราว่า

เราก็ศึกษามาโตมาก็ศึกษามา

เดี๋ยวก่อนจะเล่าต่อผมย้อนกลับไปนิดนึงก่อนครับ

เป็นพระผมก็ไม่รู้ว่าพระอะไรนะ

ไม่ต้องว่านดีไม่ต้อง

ถ้าเกิดว่านที่มีพุทธคุณเหล่านี้
ผมก็ไปถามศึกษาจากคนรุ่นเก่ารุ่นก่อน

ใช่แต่ว่าวิธีกินว่าน
ที่จะฆ่าคนกินว่านเหนียวว่านเนี่ยก็คือต้องใช้ไม้แหลมนะ แทงเข้า ก็คือแทงที่ตัวจะเข้าก็มีอยู่เคสหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เตี่ยเนี่ยปลูกฝังมาตลอด แทงเข้า แทงที่ไหนอะ อ่า
บอกว่าชื่อวุ่นเขาชื่อตาวุ่น อืม
ตาวุ่นเนี่ยก็คือ
ในสมัยก่อนก็คือพิพาทกันเรื่องไล่นา

สุดท้ายก็มาเอากันจนตายคือ

หลังจากนั้นไม่นานเท่าไหร่
ก็ผมก็เป็นเด็กอะอ่า
เตี๋ยก็ ตะวุ่นถูก

ก็คือที่ตัวก็เจอไม่ลวกทั้งนั้นเลย

ต้องแก้ด้วยของมีคมที่ธรรมชาติ

สุดท้ายก็เขาก็มาโดนตรงนั้นตาย ตายนะครับ

ไปเจอกรณีคนเขายิงกันไม่เข้า

ถึงยิงคนร้ายอะเหรอ ยังไง
คือไม่ใช่ยิงคนร้าย
เขาเกิดเรื่องทะเลาะกัน

เพราะว่ามันเกิดเรื่องกันในผับแต่คนคนนี้
เขาเขาไม่รู้เรื่องเขาไปด้วยกัน ไอ้คนเกิดเรื่องไปกันหมดแล้ว เหลือคนคนนี้นั่งหน้า อืม
ขับคือนั่งท้ายรถเครื่อง มาถึงก็ถูกล็อกคอก่อนเลย ครับ

ล็อกคอปืนจ่อยิงเลย ยิงหลัง ยิงหลัง

ผมก็ถามเขาว่าถูกยิงแล้วมีอาการไง
เพราะว่าเขาไม่หนี

แต่ว่ามันก็เป็นรอยไหม้หมดนะ

จากนั้นเขา วิ่งอีก

คนเคสนี้จับได้ทั้งคู่นะ

ทีนี้ผมก็ถามคนยิงว่า

เหมือนผมยิงผี เหมือน ยังไงเหมือนผมยิงผี
เหมือนยิงผีคือว่ายิงตุ้มไปเถอะ

แล้วก็ยิงซ้ำไปยิงจนหมดลูกปืนไอ้คนยิงต้องหนีอะ

ก็มันเป็นพระที่ว่าเป็นสมเด็จไม่รู้ที่

เรื่องหนึ่งนะที่ไปเจอมาลักษณะเหมือนว่า

องค์เท่าโอ่งเนี่ยมาบังไว้ ยังไง ใช่ใช่ใช่
เคสนี้ก็คือเขาแขวนพระ

ทีนี้ในตอนนั้นเขาเกิดเรื่อง

คนนี้เขาเห็นจ่อปืนมาที่เขา

ใช่แล้วก็ภาพเหรียญที่คอ

ก็คือเป็นคนคนนี้ ใช่แล้วคนคนนี้

ไปถึงเราจอดรถปุ๊บ พวกก็ยิงใส่มาเลยฮะ

จุกแบบพูดไม่ออก

ก็คือเราเรานึกถึงท่าน

คือลอยออกมาข้างหน้าเรา

อย่างใหญ่เท่าแบบเท่าโอ่งมังกรฮะ
ปึ้งอันนี้คือแบบเหรียญมาเลย

มันดำมันม่วงก็ใครก็บอกว่า
ตายเถอะคือมันเข้าจุดตายจริงๆ

ต้องเชื่อเลยแหละเพราะเจอกับตัวเองอย่างนี้
มันใครไม่เจอก็ไม่รู้ฮะ

แสดงว่าพวกนี้อยู่ที่พุทธคุณเวลาปลุกเสก
เพราะว่าผมเคยถามหลวงปู่พระที่เก่งๆพระที่ถือศีลภาวนา แล้วก็ศีลบริสุทธิ์เนี่ย
ท่านบอกว่าท่านเชิญเทวดาลงมาควบคุมวันในวัตถุมงคลแต่ละเหรียญ

เรื่องนี้เป็นเพื่อนตำรวจของคุณถูกยิงตายในหน้าที่

ซึ่งก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาเพิ่งมาหาคุณ

ก็คือสองชั่วโมงเนี่ยเขามาหาผม แต่ดูสีหน้าเขาเหงานะ

ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยถูกยิงหรอกฆ่ากันตายที่โรงแรม
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยหลอกล่อ หลอกล่อตำรวจคนนี้เข้าไปในโรงแรม
ในขณะนั้นเนี่ยผมเข้าไปในที่เกิดเหตุสิบนาทีพอเหตุสองสี่หนึ่งเกิดขึ้น
ผมก็เข้าไปเลยก็เข้าไปในห้อง แล้วก็ไปเจอลูกปืน ขนาดสิบเอ็ดมม.
สไลด์เต็มพื้นห้องเลย ใช้ เจ็ดนัด เพราะว่าขนาดสิบเอ็ดมมเนี่ยเจ็ดนัดเนี่ย โอ้โห กี่นัด เจ็ดนัด ครับ
ผมก็ใช้ผ้าขนหนูเพราะว่าเราจะต้อง อ่า ใช่ใช้ ผ้าขนหนู เนี่ยเก็บขึ้นมาเนี่ยอ่าเดี๋ยวก็ มาพิสูจน์หลักฐานแล้วมัน มีรอยนิ้วมือ เราอ่า
มาดูจานท้ายเนี่ยมันสับหมดเลยนะ มันสับทั้งหมดเลยอะคือการสไลด์เนี่ยผมก็เห็นว่าลูกปืนเนี่ยมันสับทั้งหมดเลยอะ สับทั้งหมด อืม อืม
หัวยังอยู่ไหม อืม ไม่ระเบิดหรือว่าง่าย อยู่หมด
คือยิงแล้วมันไม่ระเบิด คือมันด้านไปเลยปืนเหล่านั้นไอ้ ลูกปืนนะไม่แตกเลยอะ ด้านเขาเรียกว่าด้านเลย อ่า ครับครับ
แล้วปืนตัวนั้นก็เป็นปืนของ คนนั้นแหละ คนตาย ของผู้ เสียชีวิตถูกแย่งอะ ของผู้เสียชีวิตปืนของคน ตาย
เขาถูกหลอกเข้าไปในนั้นแล้วก็ถูกแย่งปืน ถูกแย่งปืนแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีสายโทรศัพท์เนี่ยรัดคอ
รัดคอแล้วก็เอาหมอนวาง คือคือคือสองคนต่อคนนึงไม่น่าจะสู้กันได้
ก็เอาหมอนวางข้างหลัง แล้วก็มีรอยยิงอีกเจ็ดนัด คนนั้นตาย
ง่ายคือเจ็ดนัดแรกเนี่ยไม่ระเบิด ไม่ระเบิดเลย
หลังจากนั้นเอาเชือกรัด เอา สายโทรศัพท์รัด หมอนอุด เอาสาย โทรศัพท์ ครับ
อุดหลังเพราะว่าพวกนี้จะไม่ให้เลือดกระเด็น
เอาปืนใส่ใส่ลูกใหม่ ยัดยิงอีกเจ็ดนัด เข้าหมดเลย ครับ ใช่
หลังจากนั้นอีกประมาณเคสนี้ประมาณสัก สี่เดือนก็ไปตามจับคนร้ายมา

คนร้ายเขาบอกว่าแม็กแรกผมก็ถามว่า แม็กแรกมันทำไม
เองสไลด์ลูกทิ้งหมดเลยวะ มันบอกว่าแม็กแรกเนี่ย ผมยิงไม่ออกเลย
หมายถึงเจ็ดลูกแรก เจ็ดลูกแรกเนี่ยยิงไม่ออก ยิงไม่ระเบิด
ใช่ผมต้องกระชากพระออก กระชากพระออก แล้วค่อยยิงถึงตาย

ก็เป็นพระเหรียญนะเป็นพระเหรียญ

ผมก็ไม่ได้อ่าน ผมก็ไม่ได้อ่านอืมอืม

คือเพราะด้วยเหตุการณ์เนี้ยนะฮะ
ความอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้น

ยิงพระเครื่องลองของ

การยิงของผมคือผมต้องจ่อมัน
เขาว่าเหนียวดีนักหนาก็ตูมเดียว

สไลด์ยิงสไลด์ยิงสไลด์ยิงเนี่ย
ไม่มีแตกสักเม็ด แตก ไม่แตกเลย

ผมลองมาหลายๆอย่างเนี่ย

ประสบกับชีวิตนะ

เขาแตกแยกคำว่าครอบครัวแตกแยก

ที่ผมเอาพระตัดรุ้ง พระตัดรุ้ง

ผมเอาพระเนี่ยฟาดไปที่หนึ่ง
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ขาดเป็นช่องช่องเหมือนเราสับไอ้นะสับ

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้า

มูไนท์

ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮลคอลลาเจน

ก็ทำให้คุณเริ่มสะสมความอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้น
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ

ยิงพระเครื่องลองของ

วัตถุมงคลที่กล่าวขานว่า
วัดนั้นดีวัดนี้ดีวัดนั้นดีวัดนี้ดี

เหนียวไม่เหนียวยิงออกไม่ออกไม่รู้เลย

มันก็เกิดความรู้สึกว่าโอ้โหอย่างนี้เราจะไปแขวนยังไง
ไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีหลวงพ่อนั่นก็ดีดีหมดเลย

ก็คือเอาพระมาเนี่ยแล้วก็บวงสวงอรัฐนา

ก็หลวงปู่มหาเจเอามาวางแล้วก็จุดทูปบอก
เจ้าฟ้าเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง
บวงสวงด้วยด้วยจิตสงบ

นั่นประมาณสี่สิบสองชิ้นนะ

เป็นเท่าแก่ร้านทองเขาว่าเหนียวดีนักหนาก็ตูมเดียวเรียบร้อย

วันนี้เรามาดูสิฮะ พระ ที่พี่เขาเคยเอาไปยิง
เพื่อพิสูจน์ว่ายิงเข้าไม่เข้าเนี่ยมีองค์ไหนกันบ้าง
ก็ที่ว่ายิงยิงยิงไม่ออกนะ อ่าเรียนหลวงปู่มหาเจิม คือ

ไม่ใช่ว่าจะมาปั่น ราคง ราคา เหรียญนะ ไม่ไม่มีไม่มีเพราะว่า
เพราะว่าผมไม่มีหน้าที่ไม่มีหน้าที่
อาจจะเป็นไปได้คือหลายคนอาจจะมองโอ้ยอย่างนี้แบบมาปั่นราคาหรือเปล่า

แล้วแต่ จากประสบการณ์โดยแท้จริงของผม
เพราะว่าผมเชื่อเรื่องพุทธคุณและอีกอย่างหนึ่ง
คนที่ทำอย่างนี้แบบนี้ก็ไม่มีใครกล้าทำ
อีกอย่างหนึ่งถ้าผมไม่เช็คพุทธคุณ
หรือไม่รู้พระที่ดีไม่ดีเพราะว่า
ผมทำหน้าที่ตำรวจเนี่ยผมเสี่ยงต่ออันตรายมาก
ผมจะต้องมีของดีของที่มีพุทธคุณที่แท้จริงนะ

ก็คือพอเรารู้พุทธคุณแล้วเราก็ไม่กล้า

แต่ว่าอีกที่ชุดเนี่ยทั้งหมดนี่เลย

สไลด์ยิงสไลด์ยิงสไลด์ยิง

มันมันเนี่ยหมดเนี่ยยิงทั้งแผงเนี่ย
ผมจึงเขียนหน้ากล่องไว้ปีห้าศูนย์
เหรอฮะผมลองในปีพศสองพันห้า

ก็เลยว่าถ้าแขวนก็ต้องแขวนกันหมดเนี่ย
เพื่อนผมเนี่ยก็อยากจะรู้พุทธคุณ
ทีนี้คนคนนี้ก็คือเพื่อนผมเนี่ยยิงพระเป็นเข่งนะ
ผ้าแตกผ้ากระจายหักเขาเรียกหมู่บ้านรองพระ
แล้วก็เอาเหรียญหลวงปู่มหาเจิมวัดสามมงคลไปลอง

คือเบอร์ไปยี่สิบสองวัน

เมียก็มาร้องไห้กับผมทุกวันว่าจะทำยังไง
แฟนหนูจะทำยังไงพี่จะทำไง
เราก็แนะนำให้เขาไปขมา

สุดท้ายก็พอไปขมาแล้วก็หาย

ทำไมถึงบอกว่าจุดสองสองเนี่ยดีสุดในการลองพระ

ปืนจุดสองสองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปืนตัวเมีย

ในความที่ว่าในความที่เป็นอาถรรพ์ทุกสิ่งทุกอย่าง

เราไปจับผู้ร้ายเราไม่รู้ว่าจะไปโดนปืนตัวเมียตัวผู้
ก็เลยเอาปืนสองอย่าง

เห็นบอกว่าบางคนเนี่ยนะฮะไปลองของด้วยการยิง เป็นง่อย

เพราะว่าหลวงปู่องค์นี้เป็นพระที่แปลก
ถ้าหากว่าลบหลู่ หรือว่าไม่ทำพิธีในการลอง ไม่ได้

บางอย่างเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่เร้นลับมากนะผมบอกให้

แต่ถ้าเองอยากจะดูพุทธคุณพี่ไม่เกี่ยวนะ
คือผมไม่เอาแล้วผมเข้ามาแล้วอะไรแล้วผมไม่เอาแล้ว

เวลานี้ผมเพิ่งคุยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมจะเชิญมาในรายการนี้ไง

เพราะว่ามันเกิดจากสิ่งเหล่านี้ของผม

เขาก็เลยติดงาน
ตรงนี้เขาก็เลยมาไม่ได้ เขาก็เลยยังบอกผมว่าเหตุการณ์ที่ลองเนี่ย มันก็นานแล้วนะ แต่เขาบอ กว่า มันสะท้านมือ มือเนี่ย มันจะไม่มีแรงเขาบอกว่าในขณะที่ชักปืนจ่อเนี่ย มันจะเหมือนมีอะไรเนี่ย ฟูบแต่ยังไม่ หายเข้ามาในร่าง แล้วตัวคุณล่ะฮะคุณเป็นคนรองพระเ ป็นรองพุทธคุณพระ ตัวคุณเองโดนอะไรบ้างไหมเจ็บป่วยบ้างไหม ครับ ครับ
ก็คือที่ผมลองพระมาเนี่ยผมลองมา หลายๆอย่างเนี่ยมันก็เกิด ประสบกับชีวิตนะ

เดี๋ยวก่อนนะฮะคือขอขอขอ รายละเอียดสักนิดนึงทำไมเกิดอะไรขึ้น ก็คือ
มันมันอาจจะเขาอาจจะเป็นโรคเป็นอะไร ที่ว่าที่ผมรักษาไม่ได้เลย มันเกิดตรงนั้นแล้ว

ก็ไล่กับสิ่งเหล่านี้ผมก็ มันก็นึกอะมันก็นึกเกี่ยวกับเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่า

ครอบครัวก็แตกแยก คำว่าครอบครัวแตกแยกผมก็คิดว่ามันมีโบราณเขาว่า เขาบอกว่าผมมีครั้งหนึ่ง

ผมก็ฟังคำโบราณที่ว่า อาถรรพ์อะไรแบบไหนยังไงเนี่ยผมจะทำ ผมอยากรู้

ผมเนี่ยมันเป็นคนลั้น ไอ้เรื่องพวกนี้ผมไม่เชื่อง่ายๆหรอก ถ้าผมไม่ได้สับและไม่ได้เห็นผมผมไม่เชื่อหรอก
มีคนบอกว่ามีพระองค์หนึ่งตัดรุ้งได้

เอานี่ผมคือ เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระเครื่องผมก็ฟังเขามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เออมันตัดลุงได้ ทีนี้ผมก็มีพระองค์นี้อยู่ก็

ครับเป็นพระกุสี่ร้อยกว่าปี ครับ เขาเรียกว่าเป็นท่ากระดานเมืองกาญหูช้าง

วันนั้นน่ะลุงสวยมาก ผมติดตัวไว้ลุงสวยมากโอ้โหลุงวันนี้สวยจริงๆ

ก่อนเนี่ยผมรู้ว่าพระองค์นี้

เช่าพระองค์เนี่ย

ทางดาบเนี่ยใช้พระองค์นี้

นานเหมือนกันนะ มันนาน

คนโบราณเคยบอกผมไว้ว่า

ต่อตูดมันมีวันนั้นเนี่ยผมมี
ความรู้สึกว่าอยากจะกวนคัน

คือผ่านที่

ร้อยแล้ว ผมคิดว่าผมสวด

ผมไปเที่ยวคือ

นะไม่รอดเพราะกลุ่มอ่า

หนังเสือหลวงพ่อทองแล้วก็

ก็มันคือว่าเราศึกษาเรื่อง

มันก็เป็นตัวเสริมอย่างหนึ่งทำให้เราแค้วคาดปลอดภัยเป็นได้ทุกสิ่งอย่าง
ถึงขนาดต้องถวายที่ดินสี่ล้านบาท

ครับเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันแย่
ชีวิตมันแย่ผมคิดว่าที่ดินที่เราซื้อมาเราสมควรที่จะตัดกรรมล้างกรรมในสิ่งเหล่านี้บ้าง
ผมก็เลยถวายที่สร้างวัดไปสี่ไร่ที่นครปฐม
แขกรับเชิญของเราวันนี้เรียกได้ว่าลองของเพราะอยากจะรู้
ลองไปลองมาชีวิตตัวเองแทบพัง
วันนี้คุณได้รู้ซึ้งแล้วว่าสิ่งที่แบบว่าที่คนเขาไม่เชื่อ เราไม่ควรจะลบหลู่

ทุกวันนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าทั้งหมดที่คุณไปลบหลู่น่ะเป็นกรรม

ใช่ผมก็เลยต้อง คือทุกวันนี้นิสัยก็คือสวดมนต์ทุกวัน

ชีวิตคุณณวันนี้จากในดาบมาเป็นหมวดแล้วเนี่ยวันนี้คุณยังรู้สึกไหมว่าเรื่องพวกนี้ยังมีอยู่จริง
หนังเหนียวยิงฟันไม่เข้าหรือแม้กระทั่งอย่างเรื่องพ่อคุณเนี่ยผ่าฝีเนี่ยผ่าไงก็ไม่เข้า

ครับเชื่อโดยบริสุทธิ์เลย เพราะว่ามันได้สัมผัสกับตัวเองได้เห็นได้พบทุกอย่าง ที่ศึกษามาคือคือคือผมท่องแล้ว

เป็นจริงมีจริงผู้ที่เรียนรู้ผู้ที่ศึกษาจะพบ ผู้ที่ไม่เชื่อไม่เรียนรู้คือก็ไม่พบ

ขอบคุณพี่สุธีมากนะฮะขอบพระคุณมากครับ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
ใคร มูไนท์ สวัสดีครับท่านผู้ชม พี่หนุ่มพี่มดดำเนี่ยไม่ยอมมานะเนี่ยชวนแล้วนะ
ผีพารวยในห้องกันเพลินสิท่า นาทีจากนี้ผมจะพามาไหว้แล้วรวยมีโชคมีลาภ
ที่นี่เป็นที่ไหนครับ เบื้องหลังผมนี่คือพระศิวะนาฏราช อยู่บริเวณสี่แยกถนนรัชดาตัดถนนลาดพร้าวนะครับ
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เริ่มมีคนมาบูชาสักการะในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเอาง่ายๆ
เป็นเทวาลัยตั้งเป็นมูลนิธิเพราะเขาศรัทธาและมีปฏิหารทำให้เขารวย
แล้วมีลูกค้าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวัน
ไหว้แบบนี้ล่ะรวยไหว้แบบนี้ล่ะเห็ง
บริเวณศิวาลัยสถานแห่งนี้มีของไหว้เตรียมไว้
ให้สำหรับขามูเตลูทั้งหลายครับ
จัดเป็นเครื่องไหว้ถาดผลไม้เล็กใหญ่
ธูปเทียนมีครบ หรือแม้แต่ของดำเครื่องไหว้พระราหูก็มีด้วยเช่นกันครับ
สำหรับใครที่อยากตามรอยมูขั้นเทพให้รวยปังรับโชคก็มาไหว้เทพขอพรกันได้เลยนะครับ
ทูบเจ็ดดอกไหว้เสร็จแล้วปากก่อนเลยนะครับ
วันทูบก็จะสื่อไปถึงสวรรค์ในชั้นฟ้านะครับ

โอมนามัสศิวายะนมหาโอมนามัสศิวายะนมหาโอมนามัสศิวายะนมหา
ข้าพเจ้านายรักเลขานิเทศ ขอบูชาสักการะองค์พระศิวะมหาเทพ
ข้าพเจ้าขอน้อมกุศลทั้งหลายในบุญกริยาที่ได้สร้างและสะสมมา
ถวายแด่องค์พระศิวะเจ้าและเทพบริวาร
ขอพระศิวะเจ้าเทพบริวารและเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์
จงประสิทธิ์ประสาทพรประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าในรักเลขานิเทศ
และผู้มาบูชาศักระให้ร่ำรวยและโชคดีในสัมมาชีวะจากนี้ด้วยเถิน
คราวนี้คุณจะขออะไรเนี่ยกระดิ่งที่วางนะฮะ

ระหว่างที่สั่นกระดิ่งก็อธิษฐานนะครับ อธิษฐานให้สิ่งที่เป็นมงคลนะครับ
ว่าเราจะปรารถนาอะไรให้ท่านรับรู้
ในความเชื่อเราบูชาด้วยไฟแล้วเนี่ยให้เอามืออังเปลวไฟ
แล้วรูปผ่านหน้า จะเป็นมงคล จะทำให้สรรพเคราะห์สรรพภัยหมดไปนะครับ
และบังเกิดความรุ่งโรดในดวงชะตาชีวิตนะครับ
มหาเทพพระศิวะนาตราชนี้นะครับ ตามประวัติเนี่ย
เป็นที่ยิ่งใหญ่มากในรัฐธิความเชื่อขององค์พระศิวะเจ้า
คือเรื่องเกิดขึ้นว่าในโลกมนุษย์ในอดีตการในสมัยหนึ่งเนี่ย
องค์ฤษีมหาฤษีสั่งปฏิบัติในพรตศิลป์เนี่ยขาดมั่วในกามโลกี
โดยต้องทำให้พระศิวะซึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ยอดเขาไกรราชนุ่งโศก
หนังเสือและปฏิบัติสมาธิภาวนาเนี่ย
ชวนพระนารายมาเฝ้าดูว่า ฤษีมุนีเหล่านี้เนี่ยผิดต่อศีลต่อธรรม
ท่านจึงลงมาปราบเพราะไม่มีใครปราบได้แล้ว
พระศิวะก็แปลงกลายเป็นมานพหนุ่ม
พระนารายก็แปลงกลายเป็นนางมุณีคือเป็นเป็นสตรีรูปงามบวชนะ
นางพรามณีนางพรามณีบวชเป็นมุณีบวชเป็นฤษี
เข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้บรรดาฤษีต่างก็มาเกี้ยวพาราศี
แต่ท่านทั้งสองก็ไม่สนใจแล้วตักเตือนให้มีสติ
ฤษีก็ไม่ฟังในขณะที่ฤษีไม่ฟังนั้น
ฤษีก็ยังสาบใช้เวทมนต์กับองค์พระศิวะและพระนาราย

แล้วแถมเมื่อใช้ไม่ได้ผลฤษีมุณีต่างที่ภัยศีลผิดธรรม
ก็ใช้ให้พญายักษ์ที่ดูแลตัวเองชื่อว่ามุยะละกะเนี่ยนะ
มาเล่นงานพระศิวะด้วยกับพระนาราย
พระศิวะจึงแปลงอวตารกับร่างไปเป็นพระศิวะ
แล้วเหยียบหน้าอกหรือยอดอกของไอ้เจ้ายักษ์มุยารกะนะ
แล้วก็ไล่ลำท่าต่าง
คือท่านไม่ได้กระทืบตบตีเหมือนมนุษย์ธรรมดา
ท่าปราบมารของท่านคือท่าเหยียบแล้วก็ไล่ลำ

ขอขมาลาโทษต่อองค์พระศิวะพระนาราย
และปรับตนให้เป็นคนดี

ประทับติดตราตึงจิต ต่อองค์พระพจมุนีมหาฤษีมาก
ท่านจึงขอร้องให้พระพิคเนตซึ่งเป็นบุตรแห่งแห่งพระศิวะเนี่ย
ไปขอร้องพระศิวะไล่ลำอีกครั้งหนึ่ง
พระศิวะเจ้าก็ยอมไล่ลำอีกครั้งหนึ่ง
มีเทวดามีฤษีมาดูกันมากมาย
เรียกว่าเป็นท่านาตราชหรือท่าไล่ลำทั้งร้อยแปด
ปรากฏว่าฤษีองค์ดังกล่าวก็คือพระพุทธมุณีหรือคนไทยเรียกพ่อแก่นั่นแหละ
อันนี้คือวาระหนึ่งอีกวาระหนึ่งคือ
องค์พญาอนันตนคราชนะอยากจะเห็นท่าไล่ลำ

ปฏิบัติธรรมครบท่านก็ไล่ลำให้ดูท่านไล่ลำแค่สามครั้ง

จึงเป็นที่มาว่าเมื่อพระศิวะมีแสดงท่านาตราช
จะปราบภัยและมารและอุปสรรคทั้งหลายในโลกมนุษย์

เมื่อพระศิวะแสดงท่าไล่ลำจะบังเกิดสิ่งใหม่มีชีวิต
เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการขยับเคลื่อนของโลก

พระศิวะมหาเทพเป็นองค์ที่สร้าง
องค์พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุทธพระราชดีพระศุกร์พระเสาร์พระราหู
เพื่อเป็นเทพดูแลมนุษย์ที่เกิดในวันต่างและราศีต่าง
ดังนั้นนี่แหละท่านถือว่าเป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ในบรรดาเทพในฝ่ายฮิดูทั้งหมด
ใหญ่สุดมีฤทธิ์มากสุดคือพระศิวะ
และบัตรนี้พระศิวะนัตราชอุบัติขึ้นแล้วในประเทศไทย
ณสี่แยกรัชดาตัดถนนห้วยขวางที่ศิวาลัยสถาน
โดยเจ้าประคุณทงชัยวัตมิตรเป็นที่ปรึกษา
จัดสร้างให้คนมาบูชาศักระในสถานที่แห่งนี้
เปิดให้บูชาศักระได้ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด
แล้วในเที่ยงนี้ยังมีเทพอีกหลายพระองค์เช่นองค์พระพรมพระนาราย
นะครับองค์พระราหูทรงครุฑซึ่งมีฤทธิ์มาก
ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับให้คนบูชาศักระเพราะฉะนั้น
นี่คือข้อมูลของท่านที่สนใจอยากเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต
รับรองเป็นมงคลเปลี่ยนแปลงดวงชะตาไหว้สักการะบูชาแล้วรวย
มนารายนมหาโอมนารายนมหาโอมนารายนมหา
ข้าพเจ้าขอบูชาพระนารายทรงคุดประทับรา
คลเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาราศีของ
ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิน

ก็มีพรมบันดาลไงนะพรมบันดาลให้เจอคู่พรมลิขิตนะครับ
สาธุข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะมีคู่ในชาตินี้
ใครปรารถนาปฏิฐานขอให้มีคู่จงสมหวังในการเจอคู่ดังปรารถนา
ที่ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตจากร้าย
กายดีแบบฉับพลันต้องไหว้เทพองค์นี้เลย
นะครับท่านเป็นใครเชิญไปพบกันเลยครับ
จงเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดีขอบารมีจงเปลี่ยนแปลงเหตุเพศภัยอัน
ร้ายที่เกิดขึ้นแก่ตัวข้าพเจ้ากลับกลายเป็นดีโดยฉับพลันด้วยเถิน
ท่านที่มีดวงจิตศรัทธาจะมาบูชาศักระองค์เทพเทวาโดยเฉพาะองค์พระศิวะนาฏราช
พระพรมท่านนารายณ์หรือพระราหูทรงครุฑที่ศรีวราชสถานนี่นะครับ
ในรอบหนึ่งปีเนี่ยนะครับทางท่านประธานมูลนิธิและท่านประธานที่ปรึกษาคือเจ้าคุณธงชัย
จะจัดเอารายได้ที่ได้เกิดจากคนบูชาศักระเนี่ยนะครับนำไปช่วยสาธารณูสงเคราะห์
เช่นเด็กกำพานักเรียนเรียนดีแต่ยากจนหรือว่าโรงพยาบาลต่าง
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือบุญที่ได้เกิดขึ้นแล้วดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีต่างๆ
ในเวลานี้อัปเดตกันหน่อยนะครับ ราศีตุลนะครับ ราศีเมษราศีกรกฎราศีมังกร
ราศีเนี่ยเขาเรียกว่าราศีธวารหรือจตุราศี ที่มีดาวทั้งดีและร้าย
หน่ำซ้ำเติมดีก็ยังไม่ให้คุณ
เช่นเมษกับราศีตุล
เหตุเพราะมีดาวพุทธยูโคจรทัพเมษเล็งตุล
ควรจะมาไหว้องค์มหาเทพอันศักดิ์สิทธิ์พระศิวนาตราชเนี่ย

คนเกิดราศีเมษราศีตุลที่ว่าจะดีว่าจะดีแล้วมันไม่ขยับไม่ขยับสักทีเนี่ย

ราหูก็ทับคนเกิดราศีกรกฎนะครับ
แล้วก็เล็งมังกรมันเลยทำให้ชีวิตคู่มีปัญหา
หุ้นส่วนผลประโยชน์ว่าจะได้ไม่ได้

ก็มาหาโอกาสมาไหว้ที่นี่ก็เป็นมงคล

กรกฎกับมังกรเมฆกับตุลเนี่ย
ผมเชื่อมั่นเลยว่ามันมีแรงขับเคลื่อนอีกนิดเดียว

ทีนี้คนเกิดราศีพฤศพกับราศีพิจิกเนี่ย ขณะนี้ดาวพฤหัสบดีมันเป็นอริกับดวงชะตา
ไม่ได้ให้คุณเลยแต่ก็ไม่ได้ร้ายอะไรเพราะมันผ่านพ้นการร้ายมาแล้วแต่ยังไม่ดี
หลังหกตุลาจะดีเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ก็มาไหว้เทพพระราหูทรงครุฑ

เหมือนพระองค์แสดงนาตราชนี่คือไร่ลำนะ

เคลื่อนที่อย่างนี้เป็นต้นจะเป็นมหามงคล
ต่อมาราศีมิถุนกับราศีธนูเนี่ย
ดาวเสาทัพธนูเล็งมิถุนมีเคราะห์ใหญ่

ไปสองปีอะเพราะฉะนั้นคุณมาไหว้นะครับ
ที่ศิวรสถานเนี่ยจะได้พ้นภัย
ต่อมาราศีสิงศ์กับราศีกุม

เพราะว่าดวงชะตาพ้นเคราะห์แล้วถ้ามันพังมันพังไปแล้วสิงห์ก็
สิงห์กับกุมเนี่ยนะราศีกันกับราศีมีนนะครับ
ดวงชะตาเริ่มดีแล้วมาไหว้กระทู้อีกนิดดีเลยนะครับ
แล้วที่สำคัญเร็วสุดนะครับเร็วสุดนี้ก็คือวันที่
ห้า ตุลาคมจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์
ในการ ส่งเทพตรียกย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิก
จะมีวิธีที่นี่ย่อยนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ได้มาร่วมพิธีกันในวาระโอกาสอันเป็นมงคล
เพื่อการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตตามความเชื่อตามความศรัทธานะครับ
หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งมูที่ทำให้เกิดขวัญและกำลังใจแก่คนไทยในยามนี้

โปรดติดตามตอนต่อไป